ทีนี้อยากให้ดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ฉันแอบดูเบื้องต้นนะดิฉันงง
ไม่แน่ใจว่าคุณจุธรัฐและคุณผู้ชมจะงงเหมือนดิฉันหรือเปล่า
คือมีสองสามีภรรยาเขาขับรถมาลงทางด่วนบางนาตราด
แล้วปรากฏว่าไปเจอกับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ขับปาดหน้าไม่พอตะโกนด่าแล้วชูนิ้วกลางให้

งงไม่พอไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ
ขับรถมาอยู่ดี
เมามากมั้ง แล้วก็มา ใส่ บ้าหรือเปล่า
ลงทางด่วนมาแล้วก็มาปาดใส่
เออคนจะรีบไปขายของบ้าป่ะเนี่ย

เปิดก่อนเลยนะโอ้โหบ่นสารพัดเลย
พอคนขับซึ่งเป็นสามี
เอาซะหน่อยแม่งตบลงข้างทางเลย
ก็ดีแล้วที่มีคนปรามไงไม่งั้นเดี๋ยวไปกันใหญ่นะ
แต่สุดท้ายคือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
แต่ก็อยากให้เห็นว่ามีคนประเภทนี้อยู่ในโลก

คุณเต๋าเนี่ยเขานำคลิปนี้มาโพสต์แชร์แล้วก็
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าถ้าใครเจอแบบนี้
ผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีอาการเหมือนผม
ลงทางด่วนมาอยู่ดีลูกพี่สายเลื้อย
ก็มาปาดหน้ารถของเขาซะงั้น

เกิดขึ้นบนถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่สี่สิบ
สองสามีภรรยากำลังขับรถรีบจะไปขายของค่ะ
แต่จู่พอลงทางด่วนปุ๊บ

ขับรถเลื้อยไปเลื้อยมาประหนึ่งว่าเป็นงูกันเลยทีเดียว
แถมยกนิ้วกลางใส่แล้วก็สายแบบนั้นนะคะ
สายไปสายมาคือลักษณะเหมือนหาเรื่องไม่ยอมหลบทางให้
ดูดูไปก็คล้ายกับคนเมานะ
ตัวแดงอะขาก็แดงแขนก็แดงดิฉันสังเกตดู
นั่นไงก็เลยทำให้คนขับเนี่ยตอนนั้นเกือบลงจะไปฟาดแล้ว
แต่อย่างที่บอกไปภรรยาห้ามเอาไว้ได้ทันนะคะ
มีหลายจังหวะมากที่คนขับบอกว่าอยากจะเบียดให้ลงข้างทาง

แต่ก็สามารถยับยั้งชั่งใจไม่ให้ทำแบบนั้นได้ก็ชื่นชมนะคะ
สุดท้ายสิ่งที่เขาเลือกทำคือเบี่ยงเลนหลบไป

เขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาแต่เจอคนแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
หลายคนพอเห็นคลิปนี้แล้วก็หัวร้อนตามไปเลยนะ
บางคนก็เชียร์เลยนะบอกว่าแหมน่าจะตบลงข้างทางไปซะเลย
จะได้รู้สึกตัวเพราะดูจากอาการแล้วคงจะดีดจัด
ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานะคะ

ชื่นชมแฟนคนขับที่ใจเย็นคอยห้ามปลาม
ไม่ให้สามีไปแลกกับคนแบบนี้นะคะ
คดีที่สุดคือตอนจบไม่มีเรื่องบานปลายเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวนี้เจอคนแปลกบนถนนเยอะ
เราต้องใจเย็นเยอะเลยนะคะ